คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมลองนึกภาพดู
ผู้หญิงคนหนึ่งมีแฟนแฟนบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปภูเก็ต
เพราะว่าจะไปทำงานรักษาความปลอดภัยตามคำแนะนำของรุ่นพี่
ลงไปปุ๊บสักพักหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาถ้าเขาหายไปดูแลตัวเองดีนะ
อยากจะกลับแต่กลับไม่ได้แล้วก็ติดต่อมาหาเมียเนี่ย
หาภรรยาเนี่ยบอกว่าทำยังไงดีถูกหลอกให้มาเฝ้ายาเสพติด
โดนซ้อมโดนทำร้ายอยากกลับกลับไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงโอ้โห
เมียเป็นห่วงสิ ร้อนใจมากทำยังไงดีล่ะ
วิ่งหากองปราบเลยหวังว่ากองปราบนี่แหละจะต้องช่วยสามีได้
ปรากฏว่า กลายเป็นเรื่องโป๊ะแตก เป็นเรื่องโป๊ะแตกของตัวสามีที่ภรรยาช้ำใจเหลือเกิน
หกกันยายนที่ผ่านมาค่ะตำรวจกองปราบรามได้รับแจ้งมา
จากผู้หญิงคนนึงบอกว่าเธอมีสามีชื่อนัทพัฒน์รัตนถาวรอายุสิบแปดปี
เดินทางไปที่ภูเก็ตไปทำงานเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยตามคำแนะนำของเพื่อนรุ่นพี่
แล้วสามีติดต่อมาหาเธอว่า
ที่รักเขาถูกหลอกให้ไปเฝ้ายาเสพติด โอ้โห
โอ้โหแค่ประโยคแรกเปิดมาก็ช็อกแล้วอะค่ะ แล้วอะใช่
เขาบอกอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กลักษณะสั่งเสีย
บอกว่าถูกทำร้ายตาปูดแขนช้ำ
โอ้โหภรรยาร้อนใจมากกลัวสามีได้รับอันตรายถึงชีวิต
รีบวิ่งเข้ามาหาพนักงานสอบสวนกองปราบรามขอความช่วยเหลือเลยนะคะ
เธอก็เล่ารายละเอียดอย่างที่เราบอกไปนี่แหละค่ะ
บอกรายละเอียดทุกอย่างเลยกับเจ้าหน้าที่
ว่าสามีตอนแรกก็มาบอกแหละว่าจะไปภูเก็ตทำงานต่างนานา
เธอบอกว่าพอเธอเนี่ยสามีโทรมาบอกเธอ
พอลงไปถึงภูเก็ตเสร็จปุ๊บก็โทรมาหาเธอบอกว่า
ทำยังไงดีถูกหลอกให้มาเฝ้ายาเสพติด

กลัวจะไม่ได้รอดกลับไปอยากกลับบ้านมากแต่ก็กลับไม่ได้
คนเป็นเมียฟังแบบนี้โอ้โหร้อนใจมากนะคะ
ก็เลยไปหากองปราบให้ช่วยเหลือ
หลัง ตำรวจกองปราบรับแจ้งเหตุมา

อารมณ์เหมือนสั่งเสียที่ทำนองบอกว่า
ถ้าเกิดเขาหายไปหรือติดต่อไม่ได้ดูแลตัวเองดีนะ

แบบนี้ค่ะแจ้งความปุ๊บตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ
รับเรื่องฟังรายละเอียดทุกอย่างแล้ว
ลงพื้นที่เลยค่ะ ไปภูเก็ตเลย
เขาบอกอยู่ภูเก็ตใช่ไหมไป
ไปที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ก็ไปเจอสามีของผู้หญิงคนนี้จริงนายนัทพัฒน์นี่แหละ
แต่ลักษณะเนี่ยไม่ได้หวาดกลัวอะไรนะ
ยืนเล่นมือถืออยู่ริมระเบียงพอเห็นตำรวจปุ๊บโอ้โหพิรุษออกเลยอะ
กลับเข้าห้องเลย วิ่งหนีแจ้นเข้าห้องแบบนั้นเลยค่ะ
ตำรวจตรวจสอบภายในห้องมียาไอซ์สองถุง
มีอุปกรณ์การเสพไอซ์วางอยู่ที่โต๊ะด้วย
ตำรวจยึดไว้เป็นของกลางก่อนแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวนายนัทพัฒน์
ข้อหาเบื้องต้นที่แจ้งก็คือมียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ก็คือยาไอซ์ไว้ในครอบครองนะคะ
ค่ะตำรวจบอกว่าอ้าวพอเข้าไปในห้องก็อยู่คนเดียวนี่
แล้วก็เข้าออกห้องได้ตามปกติไม่ได้ถูกทำร้ายไม่ได้ถูกขัง

ใช่เพราะตอนแรกบอกว่าเข้าออกจากโรงแรมไม่ได้เลย
ไม่มีคีย์การ์ดแล้วก็โดนทำร้ายร่างกายด้วย
สุดท้ายเค้นไปเค้นมานายนัทพัฒน์สารภาพแต่โดยดีค่ะว่า
ผมมาภูเก็ตเพราะได้รับการติดต่อจากนายโจ้
ไม่รู้ว่าชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรนายโจ้เป็นชายรักชายค่ะ
เขาไม่ได้ติดต่อให้มารักษาความปลอดภัยแต่เหมือนให้มารักษาหัวใจยังไงไม่รู้
เพราะให้มาอยู่ด้วยที่ภูเก็ตเจ็ดวันด้วยค่าจ้างหนึ่งหมื่นบาท
จ้างให้มาอยู่ด้วย จ้างให้มาอยู่เป็นเพื่อน
หนึ่งสัปดาห์หนึ่งหมื่นบาท ก็อยู่ด้วยกัน อืม
เจ็ดวันอยู่ด้วยกันหมดเลย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันก็เสพยากันไป
ใช่นายโจ้มีไอซ์ก็เอาไอซ์มาเสพกันใช้คำว่าอยู่กินด้วยกัน
พอครบเจ็ดวันนายโจ้ไม่ยอมให้เงินค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ
แต่บอกว่าอยู่ต่อจนถึงวันที่สิบหกแล้วถึงจะให้เงินและจะซื้อตั๋ว
ให้นั่งรถนั่งเครื่องบินกลับไปที่บ้านด้วยก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีล่ะ
ตังค์ยังไม่ได้ไงก็เลยต้องกุเรื่องโกหกภรรยาว่า
โดนหลอกมาเฝ้ายาเสพติดไปไหนไม่ได้โดนทำร้ายร่างกาย
โดนซ้อมเพื่อที่จะรอจนถึงวันที่สิบหกกันยายนให้ได้เงินค่าจ้าง
แล้วค่อยกลับไปแต่สุดท้ายความลับไม่มีในโลกแล้วก็น่าเห็นใจ
ภรรยาเป็นที่สุดอุตส่าห์เป็นห่วงสามีไปแจ้งตำรวจให้ไปตาม
อ้าวกลายเป็นว่าสามีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น
คือช้ำใจยิ่งกว่าค่ะอืม